สำหรับกรณีการฆ่ายกครัวที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
หลังจากที่ทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัว แปด ผู้ต้องหา
วันนี้ครบเจ็ดวันตามกำหนดแล้วนะคะ
ก็เตรียมที่จะส่งมอบผู้ต้องหาทั้งแปดคนนี้ให้กับตำรวจ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดกระบี่ค่ะ
และทหารนั้นส่งมอบตัวแปดผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่ายกครัวแปดศพ
ในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีให้ตำรวจแล้วนะครับ
โดยวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นผู้เดินทางมารับมอบตัวผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
ขณะที่สีหน้าสีตาของผู้ต้องหานั้นเท่าที่ผมเห็นอยู่ในสีหน้าที่ค่อนข้างเศร้าสลดนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมภาพณขณะนี้กันเลยนะครับ
นายอับดุลเลาะดอเลาะนายอรุณทองคำ
นายประจักษ์จำนองนายธนชัยจำนอง

และนางสาวชะลิดาสังคโชธ
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่ายกครัวผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
ถูกทหารนำตัวมาส่งมอบให้กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ
หลังครบกำหนดควบคุมตัวโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

โดยทั้งหมดนั้นอยู่ในสภาพอิดโรยและมีสีหน้าที่เศร้าสลด
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจอย่างเข้มงวด
และทันทีที่ผู้ต้องหาทั้งหมดลงจากรถของทหารนะครับ
ตำรวจคุมตัวเข้าไปภายในห้องประชุมพิทักษ์กระบี่ทันที
ท่ามกลางการอารักษาความปลอดภัยของตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
พร้อมเดินไปจุดที่จัดไว้ให้คือสถานีลงบันทึกประจำวัน
เพื่อลงบันทึกประจำวันในการรับมอบตัวผู้ต้องหา
หลังจากนั้นถูกนำไปที่สถานีพิมพ์ลายนิ้วมือ
เพื่อทำประวัติและบันทึกประวัติอาชญากร
และถูกนำไปที่สถานีแพทย์เพื่อตรวจร่างกายโดยละเอียด
โดยใช้ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลกระบี่เป็นผู้ดำเนินการนะครับ
จากนั้นจึงนำไปที่สถานีพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อยืนยันวัตถุพยานที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุ
ซึ่งขณะนี้ทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ

โดยตำรวจจัดห้องสอบปากคำไว้ทั้งหมดแปดห้อง
และมีพนักงานสอบสวนห้องละไม่ต่ำกว่าสามคน
เข้าร่วมสอบปากคำโดยละเอียดครับ
เหนือจากนั้นครับตำรวจยังแสดงหมายจับที่ศาลจังหวัดกระบี่
อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดในสิบสามข้อหานักนะครับ

อาทิร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
กักขังนวงเหนียวร่วมกันใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนแต่งกายโดยใช้เครื่องแบบทางทหาร
และซ่องโจรซึ่งนายสุริฟัฒน์และนายคมสรรนั้น
ยังถูกออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
รวมถึงข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยรวมถึงข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำแล้วครับ
ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง
เพื่อทำแทนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยในขั้นตอนนี้ตำรวจพิมพ์ภาพห้องที่เกิดเหตุ
ลงในแผ่นป้ายไวนิวติดที่ผนังนะครับ

ชี้และแสดงว่าพฤติการในวันดังกล่าวนั้น
แต่ละคนทำหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
เหนือจากการส่งตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ

จำนวนห้าคันที่ใช้ในการก่อเหตุ

ส่วนอีกสามคันคือรถยนต์ที่ผู้ต้องหาใช้
ในการเตรียมการหลบหนีมามอบให้กับตำรวจด้วย

ยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนสักถาม

ในช่วงบ่ายนั้นจะสามารถแถลงข่าวได้
ต่างเดินทางมาที่ตำรวจภูทร

แต่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้นะครับ
เนื่องจากมีการปิดถนนบริเวณ

โดยมีกำลังตำรวจจากกองร้อยควบคุม
ฝูงชนตำรวจภูทรเมืองกระบีและตำรวจภูทรจังหวัดพังงา
พร้อมชุดเฉพาะกิจกว่าสามร้อยนายคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ
คุณผู้ชมครับเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าในวันนี้
จะไม่นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการนี้ครับตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่ทันทีครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดกระบี่ครับ